หน่อยพี่จอดตรงนู้นนะเออผมก็เหยียบให้แต่นี่รถวินพี่ยังไม่มาเลย พี่แล้วเราแล้วเราพูดกับพี่ดีๆเนี่ยพี่มามาเดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถชนพี่เข้า อะไร ไปยังไม่โดน
ตัวผม อย่ามาโดนตัวผม เดี๋ยวรถชนพี่มาเร็ว พี่เดี๋ยวรถชน ไม่ผมพูดกับพี่ดีๆไง ใช่แล้วมันก็ยังไม่เห็นมีใครมาจอดเลยเออ ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าผมบอกกับพี่ดีๆว่าพี่ครับเราเรามีที่ให้จอด ไหนที่จอดมันไม่มีใครมาจอดแล้วนี่มันก็ที่หลวง

ภารกิจโดยนักรวมสร้างที่นาน๓โดยหมุนฝ่ายพื้นจลีน

อ๋อนี่พี่ก็วิ่งวินด้วยเหรอ

มันหาเรื่องอะพี่ หาเรื่องตรงไหนผมจอดของผมอยู่คันเดียว
ขอบคุณมากเลยพี่นี่ยิ่งเป็นวินด้วยกันเรายิ่งคุยกันง่ายเลยขอบคุณนะพี่นะ

เพราะว่ามันมีคนไม่เข้าใจไงพี่

พอดีว่าผมเห็นพี่มอเตอร์ไซค์อะที่ที่ที่ส่งของอะพี่พี่ไลน์แมนเนาะ
แกมาส่งของตรงเนี้ยแล้วแกก็แกมาหลบผมบอกพี่ครับ

มีที่พักจอดนะครับ เราเตรียมไว้ที่จอดครับผม
ถ้าเกิดพี่จอดตรงนี้ครับพี่จะจอดได้ไม่นาน

จะได้ไม่มีใครมาแบบว่ามาเบียดมาแทรกพี่ให้ให้ให้ให้ความร้อนมันเพิ่ม
ผมบอกพี่ครับให้พี่ไปจอดตรงนี้ได้เลยนะครับจอด ได้นานกว่าครับครับ
แล้วทีนี้เขาเขาก็บอกผมว่าเขาก็บอกผมว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจำเนาะ
แต่เขาเขาก็พยักหน้าเสร็จแล้วผมก็กลับมานั่งกลับมานั่งที่วินครับ
พอผมกลับมานั่งที่วินเสร็จแล้วพี่แกก็หยิบโทรศัพท์มา
แล้วแกก็มามานี่ดิแล้วแกก็แล้วก็ก็มานี่ดิไหนมาพูดดิว่าว่าทำไมถึงจอดไม่ได้
ไหนมาพูดดิว่าทำไมถึงจอดไม่ได้ที่มึงซื้อไว้เหรอที่มึงซื้อไว้เหรอ
ผมบอกไม่ใช่ครับพี่คือพี่จอดได้พี่ต้องเข้าเข้าใจผมก่อนว่าพี่จอดได้
แต่ทีเนี้ยผมอยากให้พี่ได้จอดนานๆพี่ร้อนก็คือว่าเรามีที่ให้จอด
แต่ตรงเนี้ยมันจะมีรถยนต์ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ด้วยรถอะไรด้วยมันจะเฉี่ยวชนที่
แล้วพี่ไปจอดตรงโน้นครับผมผมไม่มีปัญญาซื้อแค่ผมขับวินมอเตอร์ไซค์ได้เที่ยวละสิบบาทยี่สิบบาทผมไม่มีปัญญาไปซื้อ
ครับผมและผมก็ไม่มีปัญญาจะไปสู้รบปรบมือกับใครเลย ผมมาทำมาหากินหาเลี้ยงชีวิตหาเลี้ยงครอบครัวครับ
ไม่คิดจะมีเรื่องกับใครเลยพี่นี่ผมบอกกับพี่ชายตรงๆและพูดเรื่องจริงทุกคำเพราะมี
มีรถมาจอดบ่อยแล้วก็มาวิ่งบ่อยจ้ะแล้วก็ผมแค่จะประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ว่าครับมันมี รถมาจอดบ่อยมันมีรถเข้าออกอืม
ถ้าพี่ชายจะหยุดนะครับเอ้ยถ้าพี่ชายจะพักให้พี่ชายผมไม่เคยพูดคำหยาบกับเขาเลยผมไม่พูดคำหยาบด้วย
ครับ ผมกับเพื่อนผมเขารู้ว่าผมไม่พูดคำหยาบเพราะมันไม่ดีผมก็ไม่ชอบฟังคำหยาบเขาก็ไม่ชอบฟัง
ผมบอกพี่ครับตรงเนี้ยมันมันมีที่จอดสบายกว่าผมแค่ประชาสัมพันธ์อยากบอกว่าพี่น้องคนไหนอยากจะพักเราก็มีที่ให้พักเราอะทำมาหากินด้วยกันอย่า ทะเลาะกันเลย ครับ
พี่น้องกันทั้งนั้นแล้วเขาอะเขาอะขับวินด้วยนะครับเขาขับวินอยู่วินชูศรีแล้วเขาประกาศให้ชาวโลกรู้เลยว่าใคร